โอ้โห กวาดเรียบเลยครับคุณผู้ ชมครับเหตุการณ์นี้นะครับถูกโพสต์ มายังไงอะคุณ โอ้
อย่างที่เห็นครับรถคันนี้ครับอยู่นะครับ พุ่งชนครับ
กวาดเรียบเลยครับมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ตรงนั้นจอด เอาไว้ตั้งหลาย คันแล้ว มีคน ด้วย
มีคนอยู่ด้วยได้รับบาดเจ็บกันด้วยนะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าชนระเนระนาดเลยครับถามว่าทำไมถึงพุ่งชนมาแบบนี้ล่ะ
คือเขาสันนิษฐานกันนะคือในคลิปเนี่ยแล้วก็โพสต์ที่เขาโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊กแฟนเพจเนี่ย
เขามีข้อความระบุเอาไว้ว่า สันนิษฐานว่าเจ้าของรถกระบะคันนี้คงจะเข้าเกียร์ผิด
หรืออาจจะเผลอไปเหยียบคันเร่งก็เป็นไปได้
ส่วนอุบัติเหตุเนี่ยเอาจริงคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
คุณดูแล้วกันอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นแบบนี้
อย่างแรกคนเจ็บอย่างที่สองทรัพย์สินเสียหายแล้วไม่ใช่แค่คันเดียว
ผมว่ามีเป็นสิบคันที่ต้องตามไปชดใช้ให้เขาถูกไหม
ถ้าตัดสินกันแล้วมันมีความผิดเกิดขึ้นจริงตามนั้น
กี่คันล่ะครับคุณดูสิฮะใช่ไหมเอาฝากเตือนภัยกันนะครับ
ก็ยังไม่ได้บอกแล้วนะว่าใครผิดใครถูกหรือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรกันแน่
แต่ฝากเตือนกันเอาไว้นะฮะเพราะว่าก็ต้องระมัดระวังในทุกช่วงเวลาจริง
จอดรถอยู่เฉยอย่างนี้แล้วสตาร์ทเครื่องเอาไว้
คุณต้องมีสตินะต้องดูนะเพราะถ้ารถสตาร์ทแล้วนั่นหมายความว่า
มันพร้อมที่จะออกแล้วนะ ใช่ไหม มันพุ่งแน่นอน